รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลอาเซียนครับ
นัดแรกนะครับไทยนั้นจะบุกไปเยือนอินโดนีเซีย

จากนั้นจะกลับมาเล่นที่ประเทศไทยของเราในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม วันนี้เราก็มีบทสัมภาษณ์ของยอดนักเตะในอดีต ตอนนี้เราเป็นโค้ชก็ คือณเทิด อ่า ครับ ใช่ เทิดศักดิ์ใจมั่น ยุคนั้นเคยเจอกับอินโดนีเซียให้เขาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมา
นะครับเจอกับอินโดมา หลาย ต่อหลายครั้งนะครับเทิดศักดิ์ก็บอกว่ามี โอกาส นะครับเจอกับ อินโดนีเซียสมัยเป็นนักเตะในเกมนัดชิงชนะเลิศ สองครั้งในปี สองพัน และก็ สองพันสอง ทั้งสองทีตอนรอบแรกเลยเราเล่นที่เชียงใหม่ พอ เรา เล่นในบ้านตอนนั้นธงชัยอะไรนะ ที่เขาเล่นแล้วก็ต้องพูดถึงสมัยเนี้ย ที่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยทีมไทยนั้นทั้งสองครั้งขออภัยทีมไทยคว้าแชมป์ไปครองได้อาเธอก็บอกว่าในปี สองพัน เป็นการแข่งขันที่ไทยนะครับ
ซึ่งในรอบชิงไทยชนะ สี่หนึ่ง แบบไม่ยากเย็นแต่ว่ากว่าจะมาเก็บชัยชนะได้นะครับก็
จากนั้นปี สองพันสอง คุณชนะ ก็ถือว่าเป็นบททดสอบที่สุดยอดของทีมชาติไทยนะครับในปี สองพันสอง เพราะว่า
ทีมไทยต้องลงเล่นที่สนามเสนายันต้องไปเยือนเขาท่ามกลางกองเชียร์เจ้าถิ่น
เขาบอกว่ามากันร่วมแสนนะครับในวันนั้น
ทีมไทยเขาบอกว่ามีเวลาเตรียมทีมก่อนลงแข่งขันน้อยมาก
เพียงแค่สิบวันเท่านั้นก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้น
ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศทีมไทยนำก่อนถึง สองศูนย์ นะครับ
ก่อนที่ชูเกียรติหนูสลุงถ้ายังจำกันได้โดนใบแดงไล่ออกนะครับ
แล้วก็ในครึ่งหลังเนี่ยโดนตีเสมอสองต่อสองโอ้โหเป็นเกมที่บีบหัวใจมาก
ต้องไปตัดสินกันด้วยการดวนลูกโทษครับ
วันนั้นทีมไทยแม่นกว่าครับเอาชนะไปได้
ซึ่งณเทิดนี่แหละเทิดศักดิ์ใจมั่นเป็นคนยิงลูกโทษคนที่

แล้วก็ลูกนี้นะครับทรงจำดุสิตเฉลิมแสนนะครับ
โอ้ถ้าดีใจนี่สุดยอดมากเก๊กหล่อ
ซึ่งนักบอลทีมชาติชุดนี้นะก็ทำท่านี้เหมือนกันนะ
ในวันนั้นมันกดดันมากแต่ไม่น่าเชื่อดูสิจะยิงแบบนี้

อ่า เอ่อนกหวีดเราแทบไม่ได้ยินเลย

แต่ครึ่งแรกเราทำดีกว่า
เรายิงได้สองประตูก่อน
ทุกคนแบบเต็มที่สู้เต็มที่

ตอนนี้ที่มียิงก็มีพี่ นะครับมีพี่แล้วก็มีศักดา มีมานิดน้อยเวท
ศักดิ์ก็บอกนะครับว่าอยากจะเตือนครับว่าอินโดชุดนี้มาถึงรอบชิงเนี่ยเกินเป้าของพวกเขาแล้วดังนั้นความมั่นใจมีสูงแน่นอนแต่ว่าคุณภาพนักเตะโดยรวมเป็นรองทีมไทยพอสมควรไทยก็ต้องจับตาสามแข้งพิเศษนะครับก็คือโบอาสโซลอซ่าลิสกี้โพราแล้วก็ทางซุนแฮมแซมรุนนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเกมในรอบชิงชนะเลิศเน้นย้ำกันหน่อยครับ
ที่มีความจุประมาณ สามหมื่น คนนะครับ
และจะกลับมาเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในนัดชิงชนะเลิศนัดที่สองวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
เกมที่ราชมังคลานะครับก็เปิดให้จำหน่ายบัตรเข้าชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็หลายโซนหลายพื้นที่มีข่าวว่าโดนจับจองจนเต็มแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะไปที่สนามก็ควรจะรีบที่จะจับจองซื้อหาบัตรกันซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับ